นาฬิกาสิบหกนาทีนะคะกลับมาช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปที่บุรีรำนะคะ
งานเริ่มเป็นคืนแรกนะคะปรากฏว่าบรรยากาศก็คึกคักนะคะ
ส่วนใครที่อยากจะไปตอนนี้ไปทันนะคะ
เพราะว่างานนี้จะมีไปจนถึงวันที่สองธันวาคมนะคะ
นั่นคือบนท้องฟ้านะ ว่าวไปอยู่บนท้องฟ้าเรียบร้อยแล้วนะคะนี่
มองผ่านไปแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมบรรยากาศในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานะคะ
แล้วก็หน่วยงานภาครัฐเอกชนเขาร่วมกันจัดนะคะ
ย้ำอีกรอบหนึ่งจัดเมื่อวานเนี่ยเป็นคืนแรกนะคะเรื่อยไปจนถึงวันที่สอง
มกราคมปีหน้านะคะที่สนามฟุตบอลช้างอารีน่า
แล้วจะบอกว่างานนี้ฟรีตลอดงานค่ะ
เพื่อเป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวของจังหวัดบุรีรำนะคะ
ในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สองพันห้า
วันแรกปรากฏว่ามีทั้งชาวบุรีรำเองไปเที่ยวชมงานเยอะ
รวมถึงนักท่องเที่ยวต่างจังหวัดเองก็ไปจำนวนมากนะคะ
คนที่ไปเที่ยวทุกคนแน่นอนว่าจะต้องปฏิบัติตาม
มาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
ก็คือมาตรการด้านสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดแล้วก็จริงจังด้วยนะคะ
ในงานมีการนำว่าวจุลาขนาดใหญ่มาจัดแสดงโชว์ประกอบแสงสีเสียงด้วย
แล้วก็รอบของสนามนี่นี่นะคะแล้วรอบสนามเมื่อสักครู่ได้เห็นไหมคะ
มีการประดับประดาโคมไฟตกแต่งสวยงามนี่ค่ะนะคะ
แล้วก็มีการประดับว่าวสัญลักษณ์ต่างนี่แบบนี้
นอกจากนี้โอ้สวยไหมเป็นซุ้มว่าวเลยนะคะ
นอกจากนี้ยังมีการสาธิตประดิษฐ์ว่าวโดยมีการจำลองหมู่บ้านทำว่าวมาอยู่ภายในงานด้วย
นี่แบบนี้นะน้องเด็กเนี่ยก็ชอบนะคะไปยืนดูกันนะคะ
นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมการประกวดว่าวแอร์การประกวดไฟตกแต่งสวยงาม
การประกวดเต้น cover dance แล้วก็ B-boy music นะคะ
มีการเที่ยวชมงานกาชาติด้วยนะ งานนี้ไปหนึ่งได้ถึงสองนะคะ
รวมถึงงานแสดงวัฒนธรรมอื่นอีกมากมายสร้างความตื่นตาตื่นใจ
ให้กับคนที่ไปเที่ยวชมงานเป็นอย่างมากนะคะ
ใครที่ชมผ่านหน้าจอแล้วบอกอยากไปจังเลยช่วงนี้อากาศก็ดีด้วย
ลมเย็นชื่องานชักว่าวเขาดาว
ว่างสวัยคือสวยงามไม่แพ้กันเลยทีเดียวนะคะ ไปดูบรรยากาศกันหน่อยที่เชียงใหม่คุณผู้ชมคะนี่เลยเห็นไหมงานยังไม่เริ่มนะ
แต่ไฟดูสิสว่างสวัยไปทั่วแล้ว
แล้วก็เป็นอุโมงไฟสวยงามมากทีเดียวค่ะ
ที่เห็นนี้เป็นภาพในเขตเทศบาลเมืองเชียงใหม่
เขาประดับประดาดวงไฟหลากสีสันสวยงาม
รูปแบบต่างคือสว่างสวัยไปทั้งเมืองหมดเลย
รวมถึงเส้นทางถนนท่าแพรแล้วก็ลานท่าแพรกลางเมืองด้วย
ดูสิคะเดี๋ยวดูนะเขาจะมีการตกแต่งไฟเป็นรูปต้นคริสต์มาสด้วยนะคะ

ทั้งหมดเนี่ยอันนี้เป็นแค่การเตรียมความพร้อมนะ
ยังไม่ได้วันจริงนะคะยังไม่ได้จัดงานนะคะ
สำหรับงานเชียงใหม่เขาดาวสองพันยี่สิบสองเนี่ยเขาจะจัดขึ้นนะคะ
บริเวณลานอเนกประสงค์ข่วงประตูท่าแพค่ะ
ในวันที่ สามสิบ ธันวาคมไปจนถึงวันที่ หนึ่ง มกราคมปีหน้า

แต่แม้ว่าจะอยู่ในช่วงการจัดเตรียมสถานที่
แต่ก็เนี่ยค่ะชาวเชียงใหม่ก็ดีนักท่องเที่ยวก็ดี
แวะไปชมความสวยงามของดวงไฟที่สว่างสวัยไปทั้งเมืองแบบนี้นะคะ
ไปถ่ายภาพกันไว้เป็นที่ระลึก

แล้วก็มีมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัดด้วย
ดูอีกจุดหนึ่งค่ะบริเวณขัวเหล็กหรือว่าสะพานเหล็กที่นี่โอ้โห

เป็นสะพานข้ามแม่น้ำปิงค่ะดูสิ
สวยจริงๆ เออประดับประดาไปด้วยไฟสว่างไสวส่องแสงกระทบผืนน้ำอะ เออฮะ
เนี่ยแล้วกลายเป็นภาพที่สวยงามตอนกลางคืนนะคะ
ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งเป็นจุดไฮไลท์เลย
ที่นักท่องเที่ยวไปแล้วก็ต้องแวะไปที่นี่นะคะ
สวยงามคือไปเชียงใหม่ได้หลายบรรยากาศนะ
จะขึ้นไปบนดอยก็ได้ไปกินสตรอเบอรี่ก็ได้
เสร็จแล้วก็กลับเข้าเมือง มาเที่ยว งานดูดูไฟ ถูก ค่ะ